ดูความคืบหน้าคดีพบศพหญิงสาวที่ลักษณะเป็นสาวหล่อ
อายุยี่สิบสามปีในท่อปูนจังหวัดเพชรชบูรณ์กันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยก็มีผู้ต้องสงสัยอยู่
คนหลักแหละแฟนเก่ากับแฟนใหม่นะคะ

มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเล่าว่ามีผู้ชายสองคนทำร้ายผู้หญิงคนนี้จนเสียชีวิต

เดี๋ยวเราต้องรอดูผลชนสูตรอย่างเป็นทางการด้วย
คาดว่าน่าจะออกวันนี้นี่แหละค่ะ
นางพยับนวลสังแม่ของผู้ตายค่ะบอกว่า

สงสัยแฟนปัจจุบันของลูกสาวนางสาวสวรรคโนนสัง
ปัจจุบันคือในรวมหรือว่านายสำรวมปาคำค่ะ
ที่ครอบครัวสงสัยคนนี้มากเนี่ยเป็นเพราะว่า
ก่อนที่ลูกจะหายตัวไปลูกบอกว่าจะไปหาในรวม
ครอบครัวเลยปักใจว่าก็ต้องเป็นคนสุดท้ายแหละที่เจอกับลูก
ก็เลยยังคงสงสัยอยู่และในรวมเองก็ดูมีพิรุธนะคะ
ซึ่งทีนี้ทางครอบครัวก็บอกว่า
ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะว่า
คนร้ายอีกรายเนี่ยจะร่วมมือกับในรวมจริงหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน
ครอบครัวเองก็พยายามติดตามคดีมาหลายวัน
แล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายให้ได้
นางพยับยังเล่าด้วยนะคะว่าช่วงที่ออกตามหาลูกสาวเนี่ย
ไปขอความช่วยเหลือจากพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่สำนักสงฆ์วัดโคกประแดงหลวง
พระอาจารย์บอกว่าลูกสาวเสียชีวิตจากการถูกชาย
ลักษณะคล้ายในรวมและอีกคนนึงรูปร่างผอมสูงหัวล้านมีอายุ

นี่แหละค่ะแม่ก็เลยยิ่งปักใจเชื่อใหญ่เลยว่า

ทีมข่าวเราก็เดินทางไปที่สำนักสงฆ์วัดโคกประแดงหลวงนะคะอยู่ที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์

ก็ระหว่างที่ตามหาตัวนางสาวสวรรคเนี่ยพระท่านบอกยืนยันเห็นคนร้ายชัดเจนเห็นลักษณะชัดเจน

หรือระบุได้ว่าคนร้ายชื่ออะไรก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ เขาเลยว่าช่วยหน่อย เพราะว่าลูกเขาหาย ยี่สิบกว่าวันแล้วหาไม่เจอ รู้ว่าเขาเสียชีวิต แต่อาจารย์ก็บอกกล้าบอก เพราะว่าแม่เขานั่งอยู่ตรงนี้ ก็บอกแต่เขาว่าทำใจ อ่าให้เขาทำใจ ให้ยอมทำใจเพราะว่าลูกยอมจะกลับมาเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรก็ช่างให้ยอม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปไหน เขาบอกแม่เขาไปว่าเขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่ที่นั่นแหละ
เพียงแต่กลับไปแล้วก็โยมก็เจอเองให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่
กองพิสูจน์หลักฐานเดี๋ยวก็พิสูจน์ได้เองหรอกไม่นาน
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกธิติพัฒน์อินทรรักษ์
ผู้กำกับการสพบ้านโคกบอกว่าตอนนี้เรียกผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำสี่รายแล้ว
ส่วนเรื่องผลชนะสูตรเนี่ยส่งไปตรวจอย่างละเอียดที่ลำปางวันนี้แหละน่าจะได้